กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
ที่รัก
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับศึกสุดที่รักของเรานะฮะก่อนที่เราจะแข่งเกมกัน
เราต้องคุยถึงเรื่องของความโรแมนติกและการเซอร์ไพรส์กันนะฮะแน่นอนครับ
ทั้งสองคู่ต้องมีเยอะแยะมากมายซื้ออะไรให้กันและกันตลอดเวลา
แต่บังเอิญว่าไปซื้อดอกไม้ร้านเดียวกันแต่สั่งคนละสี

แต่เขาเอาของนิวออกมาส่ง

เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ที่เปิ้ลสั่งนี่เปิ้ลสั่งอีกสีนึง

แล้วก็เลยโบยเขาจะให้ไปเปลี่ยน
เขาก็อึกอักอึกอักไม่รู้จะบอกไงเขาก็เลยบอกว่า
ดอกไม้จากสามีแต่ได้ดอกไม้จากมอไซค์ มอไซค์เอามาให้ ครับทางนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างไหมก็อยู่กันมานานแล้วอะยังมีอยู่ไหม ไม่หลังๆไม่ค่อยมีแล้วค่ะพอเรามีลูก concentrate มันก็จะไปอยู่ตกอยู่ที่ลูกใช่ใช่แต่ถ้าแบบถ้าให้
สมัยก่อนเลยประมาณนี้ก็เหมือนคู่รักหวานแหววทั่วไปช่วงโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นมันต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้ว มีอะไรพิเศษอยู่แล้ว
ก็แบบประมาณว่าเหมือนตอนคบกันแรกวันเกิดมั้งคะ

ขั้นแรกจนถึงบันไดขั้นที่สาม
โอ้โหพอเห็น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ชั้นที่สามเตียงชั้นที่สาม ถึงเตียงเลย

ก็มีลูกโป่งลูกโป่งแล้วก็จะมีลูกโป่งลอยแบบ
รักเธอนะอะไรประมาณนี้มันในหนัง

เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ฮ่องกงนี่มันคืออะไรฮะ

ว่าเซอร์ไพรส์แรกคือไปฮ่องกงครั้งแรก

แล้วอันนั้นตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้

แต่คิดพอมันถึงเวลาจริงมันทำได้พี่

ผมเวลาที่เดินกับเขาขอไปเข้าห้องน้ำบ้างหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมันมีร้านดอกไม้ที่ไหน

บอกคุณต้องตื่นแปดโมงเช้า

อ่าเหมือนตลาดตลาดบ้านเราอะปากคลองตลาดอะ เปิดแค่

กะว่าเปิดมาเข้าห้องน้ำไปเจอเลย อ่า ก็เจอก็ก็

วิธีการง่ายนิดเดียวทำแบบพี่

ฉันไม่ได้สั่งนมชั้นนะ
อย่างนั้นเรามาแข่งขันนะครับแรงบิดพิชิตใจกันนะครับ
ดูซิว่ากฎิกาเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
ศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมแรงบิดพิชิตใจ

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องบิดผ้านวมผืนยักษ์ในกระมังซักผ้า
ที่เปียกน้ำให้แห้งที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาที
ฝ่ายชายของคู่ใดสามารถบิดผ้าให้เหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะและรับคะแนนสะสมไปสามหัวใจ
เห็นกันแล้วนะฮะกติกาของ
เราคือบิดผ้าที่มีอยู่ในกระมังนี้ให้แห้งที่สุดในสามนาทีนะครับ
คุณจะให้กำลังใจสามีคุณยังไงกันบ้างบอกเลยฮะเอา

นี่ ของคุณต้องยิ่งกว่าเขา สู้ๆ ใช่ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามันของพี่นานแล้ว
เขิน เขาขึ้นโมเสทันเปล่าวะอะไรเงี้ยโอ้ ได้นะ
เอาไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอเดี๋ยวใจเย็น
นี่ไม่ใช่รายการฉอชิงนะ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆอีกแล้ว
พร้อมนะฮะเข้าประจำที่เลยครับผมบอกเริ่มแล้วก็เริ่มทันทีนะครับ
หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายให้กำลังใจกันแบบหวานๆไปแล้ว
ใครจะได้หัวใจไปครองและผ่านเข้าสู่ศึกสุดท้ายของเรา

บิดบิดบิดบิด ไม่มันเปียกตรงนี้มันก็มาเปียกตรงนี้อีกดิ

อ เอามันก็เปลี่ยนตั้งแต่ตรงแรกดิ

มันก็เปียกตรงนู้นมันก็เปียกใหม่ดิ

ต่างฝ่ายก็ต่างบิดกันเต็มที่ครับ
เอาลงมากระทืบกระทืบกับพื้นเลย

เอ้ยคอยสอนล่ะครับ

ดูท่าคุณเตอร์จะเอามือมาอุดหูแล้วล่ะ

ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะครับ
สอง เนี่ยพ่อมาโดน

เรามาดูก่อนครับว่าคนที่เสียเปรียบที่สุดนะครับ

เอาผ้านวมของคุณมาไว้ในนี้เลยครับ

มาวางเลยครับวางหนึ่งสอง

เก้าสี่ ครับอ่า ห้าจุดเก้า

น้ำหนักของคุณอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่ง

ตอนนี้เป็นงานหนักของคุณนิวแล้ว

แม่ดูท่าคุณเตอร์
จะเหนื่อยมากเป็นพิเศษเลยล่ะครับ
เอาขาหนีบไว้ก็ได้ สามสิบวินาที เอาด้านนู้น
บนโต๊ะด้านนู้นวางบนโต๊ะแล้วมี
เจ็ด หกห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา เอาผ้ามาข้างบน

ครับเราจะชั่งของคุณเปิ้ลและคุณนิวก่อนเลย

ผมรู้ว่าคุณหมดแรงแล้ว

น้ำหนักของคุณอยู่ที่ลงไปอีกกี่กิโล

ทีมของคุณเตอร์กับกีต้านะครับ

เกมชั่งใจขอหมอนมาเลย

ในรอบนี้จะมีหัวใจอยู่หนึ่งดวง
โดยที่ทั้งสองคู่จะได้ลองจับ

เท่าไร คู่ไหนทายน้ำหนักได้ใกล้เคียงที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าไปชิงเงินล้านครับ
เกมชั่งใจของเรานะครับเราจะมีหมอนอยู่หนึ่งใบให้คุณประเมินครับ
ว่าน้ำหนักนะฮะเท่าไหร่พร้อมไหมฮะ

อะทีมของคุณ ตัดสินใจกันครับ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ลองจับและปรึกษากัน เพื่อจะเดาน้ำหนักของหัวใจกันล่ะครับ

ของเขาก็คือว่า กูจะต้องอุ้มเมีย
กูจริงเหรอ ก่อนที่คุณเปิ้ลกับ

ทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นคู่ครองกันแล้ว
มันก็คงจะต้องมีหนักมีเบาเจอเจอกันบ้าง
ทำยังไงให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
ก็อันดับแรกก็ต้องมีความเชื่อใจไว้ใจนะคะ
แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
เปิ้ลว่ามันมันถึงจะแบบเขาเรียกอะไรอะอยู่กันได้ยาวอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะอยู่กัน

ผมเหรอครับก็รักกันทุกวันครับ
ให้เกียรติกันทุกวันแล้วก็ดูแลกันให้ดี
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเปิ้ลกับคุณนิวครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันนะครับว่าหนึ่งล้านบาทนั้น

ถามว่าจริงถ้าเกิดมันเป็นงานที่ต้องไขน็อตแบบทั่วไป
มันจะต้องแบบแน่นกว่านี้แล้วมันต้องใช้แรงเยอะกว่านี้
การซักผ้าบิดผ้าที่ผู้หญิง
ตั้งแต่สมัยยังไม่มีเครื่องซักผ้าเนี่ย